ต่อกันที่จังหวัดระยองนะครับมีหญิงชราคนหนึ่งอายุ แปดสิบสอง ปี ข้ามถนนต้องการจะไปร่วมงานศพของเพื่อนบ้านที่เสียชีวิต แต่ว่าตัวเองนั้นถูกรถชนกลายเป็นศพซะเองครับ
เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นบนถนนสาย สามห้าเจ็ดสี่ ระยองมาบปูครับท้องที่หมู่หนึ่งตำบลละหารอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ผู้เสียชีวิตที่บอกก็คือนางเลี้ยงทองคำอายุแปดสิบสองปีครับ
นอนเสียชีวิตอยู่บนเกาะกลางถนนในสภาพนั้นคอหักแล้วก็แขนขาผิดรูป
มีเลือดไหลบริเวณศีรษะฟันปลอมนั้นหลุดออกมาตกอยู่ข้างศพ
เสื้อผ้าก็ขาดวิ่นไปหมดเลยนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่านางเลี้ยงกำลังจะข้ามถนนข้ามฝั่ง
ไปเข้าเมืองไปทางระยองนะครับไปงานศพ
พอข้ามถนนมาใกล้ถึงเกาะกลางอยู่แล้ว
ที่มีนายวราพงศ์รัตนมหาภัยศาลอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นคนขับ
ขับมาด้วยความเร็วล่ะครับจากแยกบ้านปากแพรกมุ่งหน้าเข้าเมืองระยอง
ไม่เห็นมันมืดครับชนอย่างจังจนร่างของนางเลี้ยงกระเด็นไปตกอยู่เกาะกลางถนน
ถลายไปไกลสักสามสิบเมตรได้แล้วก็เสียชีวิตทันที
ตำรวจก็คุมตัวคนขับไปสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข้อหาขับรถชนคนตายนะครับ